ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องถามคุณผู้ชมว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ
เรื่องของวิญญาณเข้าร่างร่างทรงอะไรแบบนี้นะคะที่ชนบุรีค่ะ
มีคุณป้าท่านหนึ่งเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งก่อนเสียชีวิตก็บอกกับลูกหลานไปว่า
งานศพไม่อยากจะให้เศร้าโศกเสียใจไม่อยากจะให้ร้องไห้
ให้เปิดเพลงแล้วก็ให้รำฟ้อนรำอะไรกันปรากฏว่าจังหวะที่เปิดเพลงนะ
ไฟดับ พอไฟติดปุ๊บยังไม่ทันเปิดเพลงนะมีญาติคนหนึ่งหลับตาลุกขึ้นมาแล้วเต้น
แล้วคนอื่นบอกว่าโอ๊ยท่าเต้นท่านี้ท่าเต้นที่ป้าที่เสียชีวิตเขาชอบเต้น

นี่ค่ะญาติญาติบอกว่าหลับตาเพลงก็ไม่ได้เปิด
แล้วท่านี้เป็นท่าของผู้ตายก่อนเสียชีวิตเขาชอบเต้นท่าอะไรแบบนี้
นางประจบอารีอายุห้าสิบแปดปีเป็นญาติของนางสาวดวงตารุ่งเรืองหรือป้าตาอายุหกสิบห้าปี
ที่เสียชีวิตและตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่สาลาหนึ่งวัดบ้านนาเก่าอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ญาติบอกว่าโอ้โหนี่แหละวิญญาณของป้าตาเข้าสิงร่างแล้วก็เลยเต้นแบบนี้ค่ะ
โอ้โห เต้นจนเหนื่อยนะคะสองนาทีอะค่ะจนหอบอะค่ะ แล้ววิญญาณของป้าตาก็ออกจากร่างไป
เขามาเข้าร่างป้า ตอนนี้คุณลุงเข้ามาเข้าร่างป้า ค่ะ

เออ

ตอนที่ที่ที่กำลังสัมภาษณ์อยู่นี่เขาเขาเข้ามาเขาเข้ามา บอกเขาเขาเข้าแป๊บเดียว เขาเข้ามาให้คนรู้เขาให้คนรู้ว่าเขาอยู่เขายังอยู่ที่นี่เขายังไม่ได้ไปไหน อ่า

บอกว่ามาขอเข้าแป๊บเดียวให้รู้ว่าเขายังอยู่ตรงนี้
ญาติของนางสาวดวงตาผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่านางสาวดวงตาเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งค่ะ
ญาตินำศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านนาเก่า
ก่อนเสียชีวิตเนี่ยป้าตาสั่งเสียลูกหลานสั่งเสียญาติญาติเอาไว้

อยากให้มีรำวงพื้นบ้านหน้างานศพ

เขาก็เลยรำกันแบบนี้นะคะ
คืนวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน
ก็คือเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกของการสวดพระอภิษฐรรม
ญาติเพื่อนก็เลยเปิดเพลงรำวงพื้นบ้าน
้อนรำเต้นกันอยู่หน้าโรงตามคำสั่งเสียนะคะ
ตอนที่ทุกคนกำลังฟ้อนรำ
ดับค่ะไฟที่สาราดับ
ดับอย่างไม่รู้สาเหตุทุกคนก็ตกใจ
แต่สักพักนะคะไฟติด
ไฟติดแต่เพลงไม่ติด

นางประจบลุกขึ้นฟ้อนรำแล้วก็เต้น

ผู้เสียชีวิตที่เขาชอบเต้นก่อนก่อนตายอะค่ะ

เพลงก็ไม่มีทุกคนก็เลยตกใจ
ทุกคนก็เลยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
วิญญาณป้าตามาเข้าสิงร่างนางประจบแน่
นางประจบญาติของป้าตา
แล้วก็เป็นคนที่วิญญาณเข้าสิงร่างเนี่ยนะคะ
บอกว่าป้าตาเป็นคนสนุกสนานอารมณ์ดี
ฟ้อนรำแล้วก็ชอบเต้น
ถ้าคล้ายกับที่วัยรุ่นเขาชอบเต้น

ใช่บอกว่าเนี่ยท่าวัยรุ่นป้าตาชอบเต้นท่าวัยรุ่น

ก็อยากจะสื่อสารกับทุกคนว่าไม่ต้องเสียใจ

นางประจบบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยเต้นท่านี้

ตัวเขาเองเต้นแบบนี้ไม่เป็นไม่แข็งแรง
แล้วก็เต้นแบบนี้ไม่ไหวหรอกเหนื่อย
ก็เลยเชื่อว่าถ้าเปิดเพลงที่ป้าตาชอบ
เช่นเพลงม้าย่องเป็นยังไงคะ

ใช่จะเต้นแรงกว่านี้อีกนะ

คือว่าเวลาเขาจะมามันจะสื่อสารกันเองได้
แต่พอเขาจะอนุญาตของป้า

แต่ทีนี้คือว่าเขาองค์ของเขาบอกองค์ของเรา

แค่ว่าลำแล้วทำพิธีของเขาเสร็จแล้ว
แล้วพวกนี้เขาลำแล้วเขาจะรู้ท่าทางของคนที่ตาย

ถ้าเป็นเราเป็นตัวของของป้าเนี่ย
ป้าจะไม่เต้นแบบแบบที่เขาเต้น
เขาจะเต้นเป็นคนที่ว่าชอบสนุกชอบสนาน

แต่ป้าเองเต้นป้าจะเต้นของป้าเรื่อย
พอเขาลงเพลงนึงที่เขาลำเขาเต้น

เขาจะเต้นยั้วเหมือนพวกวัยรุ่นเต้น
เขาเรียกเต้นกวนตีนอะไรแบบนั้น

กลัวเพราะว่าของเราก็มีของเราเราจะรู้
เพราะเขาจะมาลงแค่เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเขาก็ออก
ไม่ใช่ว่าเขาจะมาทำอยู่นานเราแค่แป๊บเดียว
แค่ว่ามาให้คนรู้ว่าเขาอยู่

นางสาวขวัญใจถนอมรอดอายุสี่สิบเอ็ดปีก็บอกว่า
ไม่กลัวนะคะดีใจที่เห็นป้าตาออกมาเต้นโชว์แบบนี้ค่ะ

เขาเต้นอะเขาก็จะยิ่งเต้นที่แบบว่า
ท่าของเขายิ่งออกมาใหญ่เลย

ครอบครัวจะตั้งบำเพ็ญกุศลคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย